ส่วนที่ลบบุรีก็มีปฏิบัติการตรวจค้นกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลเช่นกันนะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาก็เป็นถึงนายกเทศมนตรีและเครือญาติ
โดยถือเป็นความท้าทายของเจ้าหน้าที่
ในการปฏิบัติงานกับนักการเมืองท้องถิ่น
ที่มีทั้งชื่อเสียงแล้วก็อิทธิพล

กับคุณภาพิมลคลังโรศักดาครับ นกเงือกจำนวนหนึ่งคู่ อีกาและนกชนิดอื่นๆรวม สิบสี่
ตัว เขาเก้ง กวาง สองกิ่ง พร้อมปืนอัดลม ซองปืน คือของกลางที่ตำรวจชุดปราบปรามผู้มีอิทธิพล และมือปืนรับจ้าง ตรวจยึดจากนายจำเริญสละชีพหรือกำนันด้ง นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรี

มีข้อมูลว่ากำนันด้งเป็นบุคคลที่เข้าข่าย
เป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดลพบุรี
จึงมอบอำนาจให้พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง
นำกำลังตำรวจพร้อมทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
เข้าตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายรวม สิบสอง จุด
ด้านพันเอกบุรินทองประภัยฝ่ายกฎหมายคอสชยอมรับว่า
ระหว่างการเข้าตรวจค้นจับกลุ่มกำนันด้ง
ยังมีผู้แจ้งเตือนให้ผู้ต้องหาทราบ
เพื่อเคลื่อนย้ายของกลางออกจากบ้านหลบหนีการจับกลุ่ม
เชิญกำนันด้งมาที่สถานีตำรวจ
ระหว่างที่มาที่สถานีตำรวจเนี่ย
ก็มีนักข่าวท่านหนึ่งบอกกับกำนันว่า

ก็จากนั้นก็มีการแจ้งให้ดำเนินการพานกหนี
จากที่บ้าน
จากนั้น ทางเจ้าที่ก็ได้มาขอให้กำนันเนี่ย
สั่งให้เอาลูกน้องลูกน้องไปเอานกคืนมาครับ
อันนี้ก็เป็นข้อที่ชี้แจงครับ

แจ้งว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้เคลื่อนย้ายของกลาง
แต่เป็นผู้ดูแลบ้านซึ่งเป็นเจ้าของนกเงือกที่ตำรวจยึดมา
นกเนี่ยเป็นนกของคนเฝ้าบ้านอยู่
แล้วเขาถามเรื่องนกเงือก ผมก็ไม่รู้ว่าชื่อนกเนี่ยเป็นนกแบบไหน
ตอนนี้มีการตรวจค้นตอนเช้านะฮะ
เขาก็เลยนำนกของเขาไปนะฮะ
นำนกของเขาไปปุ๊บทางตำรวจแจ้งมาว่าจะเอานกมา
ผมก็โทรให้เขาเอานกมาก็แค่นี้แหละครับ
บ้านนี่คือของผมเนี่ยเจ้าบ้านผมอยู่ในเมือง
บ้านหลังนั้นน่ะก็อยู่กันอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะฮะ
ผมก็อยู่ครับทางทางคนที่เป็นเจ้าของนกนี่ก็อยู่ครับ
อยู่ทั้งคู่ครับ ก็ คือสรุปแล้วคุณอยู่นะ
ก็อยู่ทั้งคู่นะครับครับ ส่วนการตรวจค้นบ้านพี่ชายของกำนันด้งตำรวจพบโพยหวยใต้ดินจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แผ่น และเงินสด

จึงได้ตรวจยึดไว้ขณะที่การตรวจสอบบ้านน้องชายของกำนันด้งไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีระบุว่าแม้ผู้กระทำผิดจะเป็นข้าราชการในสังกัดแต่ยังสามารถโต้แย้งได้ตามสิทธิ์ส่วนจะกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ต้องนำเรื่องนี้ไปพิจารณาอีก
ครั้ง ในส่วนที่สองนั้นในเรื่องที่จะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปดูเรื่องข้อกฎหมายอีกทีนะครับ
เพราะว่าในตรงนี้ถือเป็นเรื่องที่ท่านท่านพบพบของกลางเหล่านี้นะครับ

อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องไปดูในเรื่องข้อต่อสู้กันก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับการกำกับดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะมาพิจารณาอีกชั้นหนึ่งครับ
เรียกได้ว่าการตรวจค้นจับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดลพบุรีครั้งนี้
เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของชุดทำงาน
เพราะเป้าหมายในครั้งนี้ถือเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงและมีอิทธิพล
แต่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ประกาศแล้วว่าต่อจากนี้ไปจะเร่งดำเนินการกวาดล้างกลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายความผิด สิบหก มูลฐานที่ตำรวจได้วางแนวทางไว้
เพื่ออำนวยความสงบสุขให้ประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน